มาดูเหตุการณ์ประทึกนี้กันก่อน
เกิดขึ้นที่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวเป็นรถเข็นนะคุณ

ลูกค้ากำลังซื้อก๋วยเตี๋ยวกำลังจะนั่งกินก๋วยเตี๋ยว
ปรากฏว่ารถกู้ภัยมาไม่ได้มาช่วยชีวิตใครนะฮะแต่พุ่งมาชนเลย
ลูกค้าวิ่งหนีเอาตัวรอดบอกฉันต้องรอดฉันต้องรอด
สุดท้ายรอดไหมคุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะฮะ
แล้วเกือบมากอะคุณจังหวะนี้

คือทั้งรถเข็นขายก๋วยเตี๋ยว

ในใจเธอบอกฉันต้องรอดฉันต้องรอด

คุณผู้ชมนี่ผู้หญิงคนนี้นะฮะเสื้อดำข้างในร้านคุณ
วิ่งหนีเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ
เป็นวินาทีชีวิตเลยนะฮะ
เจ้าของร้านขออภัย
ผู้หญิงคนนี้ซึ่งเป็นลูกค้าร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เธอเป็นเจ้าของร้านเสริมสวย
เธอเดินไปสั่งก๋วยเตี๋ยวอยู่ใกล้แค่นี้เอง
เธอก็วิ่งหนีตายกลับมาที่ร้านเสริมสวยของเธอ
คุณผู้ชมผู้หญิงคนนี้ชื่อนางสาวมันทนาหมีแก้ว
หรือว่าเจนอายุสามสิบหกปี

อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับ
วิ่งหนีเอาชีวิตรอดมาได้

และทีนี้ก็หิวก็ต้องไปสั่งก๋วยเตี๋ยวกิน

ได้ยินเสียงดังคล้ายกับมีรถชนอะไรมาก่อน

พุ่งชนเสาไฟฟ้าสองต้นก่อน

บอกโอ้โหเห็นท่าไม่ดีแล้วมันพุ่งมาใส่แล้วนะฮะ
ตัดสินใจวิ่งหนีในใจพูดอย่างเดียวว่าฉันต้องรอดฮะ
วิสองวิแค่นั้นนะคะแล้วมันก็พุ่งมาอย่างเร็ว
ใช่หนูวิ่งตอนที่มันมันพุ่งชนรถเก่งอะ
แล้วก็พอดีนั่งอยู่ตรงมุมโต๊ะหน้าร้านพอดีค่ะ
ก็เลยคิดว่ามันดูท่าไม่ดีแล้วอะค่ะ
เหมือนจะพุ่งเข้ามาในร้านหนูก็เลยเลือกที่จะวิ่งออกด้านหน้าค่ะ
แล้วพี่ที่ขายก๋วยเตี๋ยวให้เขาทันถอยหลังมาแค่สองก้าวค่ะ
แล้วก็พุ่งชนผ่านหน้าไปเลยมันเหมือนใน
หนาค่ะมันมันไวมากเลยค่ะพี่
มันหนูก็คิดว่าอย่างเดียวเลยว่า หนูตายไม่ได้หนูต้องรอด

คนบอกสติดีมากแต่ตอนนั้นเธอบอกโอ้โหต้องตั้งสติหน่อยนะฮะ
เพราะเห็นรถมันพุ่งมาแบบนี้แล้วส่วนคนขายก๋วยเตี๋ยวก็รอดชีวิตเหมือนกัน
เธอก็บอกว่าโอ้โหไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยนะครับ

ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ติดตามความคืบหน้าไปพูดคุยกับคนขับรถกู้ชีพคันนี้หน่อยนะฮะ
ประเด็นก็คือเมามาหรือเปล่า

นี่ฮะเราไปคุยฮะก็คือนายอนุรักษ์อายุสี่สิบสามปีนะครับ
เจ้าตัวบอกวันเกิดเหตุผมอยู่เวรคนเดียว
มีชาวบ้านแจ้งว่าถูกงูพิษกัดผมก็รีบขับรถจะไปรับ

ผมบอกแบบนี้ผมวูบผมหลับใน
ซึ่งสาเหตุที่วูบเป็นเพราะสองวันก่อนฝนตก

และทีนี้แพ้อากาศผมก็เลยกินยาแก้แพ้ไปสองเม็ด

แล้วนักข่าวก็ถามซักนะพี่ตกลงเมาไหมเมาไหมตอนแรกเขาบอกไม่เมา
ตอนหลังเขาบอกผมก็ดื่มมาแค่สองแก้ว
แต่สองแก้วผมไม่เมาเพราะว่ายังไงก็ตาม
ผมต้องทำงานอยู่แถวนี้แล้วขับรถมันต้องขึ้นเขา
ผมระวังอยู่แล้วผมไม่เคยเมาในการทำงาน

คนโดนงูครบอะครับเขาไปแบกออก
อ๋อเขารับแจ้ง มา รับ มารอที่ผาดานมาลงมา รับแจ้งว่าคนถูกงูกัด ครับผม
ก็เลยจะไปรับ อ๋อแต่ ครับ
ออกเตือ ก็คือไป standby อยู่ปุ่นเนี่ยครับ อ๋อแล้ววันนั้นเรา ถามว่าเมาก่อนหรือว่าง่วงนอนหรือว่าเผล

แพ้ไปสองเม็ดอืมถามแต๊บได้เมากะ มันเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ปิดอย่างนี้ครับผมกินสองแก้วท่าน อ๋อกินสองแก้ว

นะไม่เมาหรอ
ถามจริงนะเมาหรือเปล่าดื่มหรือเปล่า
แต่ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็พูดคุยกับผู้บริหารในเทศบาลท่ากาศเหนือ
ซึ่งเป็นต้นสังกัดของคนขับรถกู้ชีพ
ก็ให้ข้อมูลมาแบบนี้บอกว่าจริงไม่ได้สั่งให้นายอนุรักษ์

แล้วก็มีการตรวจสอบเบื้องต้นแล้วไม่มีชาวบ้านแจ้งว่าถูกงูกัด
ตอนนี้ก็เลยต้องตรวจสอบอย่างละเอียดเนี่ยนะครับส่วนความเสียหายของทั้งรถกู้ชีพนะ
ทางเทศบาลจะเป็นผู้รับผิดชอบในการซ่อมแซม
ก่อนจะฟ้องร้องค่าเสียหายอะไรกันต่อไป
เบื้องต้นคาดว่าประมาณเกือบหนึ่งล้านบาท
ส่วนความเสียหายของร้านก๋วยเตี๋ยวรถก๋วยเตี๋ยวอะไรแบบนี้นะ
ความเสี่ยงเกือบจะถึงชีวิตก็ต้องชดใช้เขาอีกนะครับ
ส่วนบทลงโทษทางวินัยได้มีการพักงานไปก่อนนะฮะ

จริงนายอนุรักษ์จะหมดสัญญาจ้างแล้ว
ทางเทศบาลก็คงไม่ต่อสัญญาจ้างด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องว่าเมาแล้วขับสองแก้วทำให้เมาไหม
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างรอผลการตรวจแอลกอฮอลในเลือดอีกครั้ง
ก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป